ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอุกอาจตกอกตกใจ

ผู้ชายอายุ แปดสิบสาม ปี ชักปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ยิงฝ่ายทนายโจทย์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีตำรวจบาดเจ็บอีกหนึ่งนายด้วยนะคะ

เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องมรดกที่ดินนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยค่ะตอนสิบโมงครึ่ง
ตำรวจได้รับแจ้งบอกมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงบาดเจ็บสองราย
ด้วยกันที่ลานจอดรถข้างศาลราชบุรี ก็นำกำลังไปตรวจสอบนะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยตำรวจหลายนายก็อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ
พบเพียงกองเลือดที่พื้นผู้บาดเจ็บทั้งสองรายคือ
นายประกาศิษย์เสริมสมัครอายุห้าสิบเก้าปีเป็นทนายนะคะ
ถูกยิงที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัดสาหัสค่ะ
ส่วนอีกคนนึงเป็นตำรวจประจำศาลจังหวัดราชบุรี
ถูกยิงที่นิ้วหัวแม่มือด้านขวาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุกิตลิ้มประพากุณฑรอายุแปดสิบสามปี
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้วนะคะแล้วก็ยึดอาวุธปืนไว้ด้วย
คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักค่ะ
เบื้องต้นทราบว่านายประกิจคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเป็นทนายฝ่ายโจทย์
แล้วเดินทางมาไกล่เกลี่ยคดีมรดกที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดราชบุรี
แต่ว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวค่ะนายสุกิตก็ไม่พอใจ
เอาอาวุธปืนยิงนายประกาศิษย์ทนายความ
ซึ่งตอนเกิดเหตุตำรวจเข้าเวรประจำศาล
เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าระงับก็เลยถูกยิงไปอีกรายหนึ่งนะคะ
นายสุกิตเนี่ยคือพอสอบสวนก็ทราบว่าที่ก่อเหตุในครั้งนี้
มาจากคดีการไกล่เกลี่ยที่ดินในครอบครัวเป็นที่ดินกงศรีนะคะ
แล้วก็ฟ้องร้องกันเมื่อสิบปีก่อนครับ
แล้วเขาเนี่ยก็คือเป็นลูกคนที่สามก็เป็นคนดูแลที่ดินทั้งหมด
พี่น้องอีกสี่คนไม่พอใจพอแม่เสียชีวิตพี่น้องก็ยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดราชบุรีให้ให้แบ่งที่ดิน
ทางศาลก็เรียกมาไกล่เกลี่ยตลอดนะคะ
แล้ววันนี้ทางสำนักงานบังคับคดีราชบุรีก็นัดมาเพื่อจะแบ่งที่ดินอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่พอใจในการแบ่งที่ดินก็เลยตัดสินใจยิงทนาย
เนื่องจากเป็นทนายที่เก่งแล้วเขาบอกไม่เคยฟังเหตุผลของเขาเลยทนายโจทย์นะคะ
เนี่ยค่ะตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ยังสอบปากคำผู้ก่อเหตุอย่างเคร่งเครียดนะคะ
ยังสอบต่อแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมาแล้วสองข้อหาก็คือพยายามฆ่าโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ